ใกล้จะวาเลนไทยแล้วนะฮะมีเหตุการณ์นี้ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยสั่งดอกไม้ให้แฟนเก่า นะฮะ ค่ะ
บอกว่าเอาดอกไม้สดเลยนะสวยนะทำกลมแบบนี้เลยนะ
แปะรูปเข้าไปนะแล้วเขียนว่าแฮปปี้วาเลนไทน์ ค่ะ
สั่งกับเจ้าของร้านจำหน่ายโรงศพและพวงกรีด
โอ้โหเจ้าของร้านโรงศพและรับทำพวงกรีดเขาตกใจ
แต่ก็ต้องจัดทำให้ลูกค้า
คือยังไม่เสียชีวิตแต่ว่าด้วยความที่แบบมันไม่ได้รักกันแล้วอะ
แฟนเก่าของผู้หญิงคนนี้ยังไม่ตายนะ
เจ้าของร้านอันนี้โรงศพดอกไม้หน้าศพโรงเย็นพวงกรีดเนี่ย
เขาได้รับออเดอร์มานะครับจากผู้หญิงคนหนึ่ง
โพสต์ข้อความบทสนทนาระหว่างลูกค้าซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ
ได้สั่งทำพวงกรีดจะส่งให้กับแฟนนุ่ม
ที่ยังไม่เสียชีวิตในวันวาเลนไทยพร้อมให้เขียนป้ายด้วยว่า
แล้วก็ส่งภาพแฟนนุ่มมาให้
เป็นตัวอย่างในการจัดวางในรูปแบบนี้
อยากได้พวงหลีดดอกไม้สดแบบนี้นะครับ
แล้วก็ระบุรายละเอียดในการออเดอร์ในการสั่งบอกว่า
ให้ส่งไปกับบริษัทขนส่งเอกชนใส่กล่องหรือห่อให้มิดชิดด้วย
พร้อมจะสู้ราคาทั้งค่าพวงหลีดค่าจัดทำและค่าจัดส่งนะฮะ
แต่ขอร้องเถอะช่วยทำส่งให้ด้วย
เจอแบบนี้ครับทางเจ้าของร้านโรงศพเนี่ยเขาก็งงนะฮะ
บอกเป็นครั้งแรกที่มีลูกค้าสั่งทำแบบนี้ให้กับคนที่ยังไม่ตาย
คนที่มาเปิดเผยเรื่องราวนี้นะฮะก็คือนาย วัชรพลดนตรีอายุ สามสิบ ปี
เจ้าของร้านใหม่หีบทองบางปะหันนะครับอยู่ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีธุยา
เล่าให้ฟังบอกว่ามีหญิงสาวรายหนึ่งเนี่ยโพสต์ในกลุ่มขายเสื้อผ้ามือสอง
ตามหาร้านขายพวงหลีดในอายุทยาที่บริการส่งพวงหลีดถึงบ้าน
เจ้าของร้านพวงหลีดก็เลยทักไปพูดคุยกับหญิงสาวรายนี้
ทราบว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ที่จังหวัดลบบุรี
แต่ต้องการจะส่งพวงกรีดไปให้กับแฟนเก่าที่อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่แหละ
ทีนี้เจ้าของร้านเขาก็สงสัยจะส่งพวงหลีดไปให้แฟนเก่าเป็นงานศพ
แล้วก็เป็นคนตายใช่ไหมอะไรนะครับ
ปรากฏว่าทางฝ่ายหญิงบอกว่ายัง แฟนเก่าฉันยังไม่ตาย
ที่เห็นในรูปคือมันยังไม่ตายหรอกนะ
แต่อยากจะส่งพวงกรีดไปให้มันนะฮะฟังเสียงเจ้าของร้านโลงศพพวงกรีดเขาเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ให้จัดส่งที่ไหนประมาณเนี้ยครับ น้องก็บอกว่าจะส่งให้แฟนเก่า
ผมก็ถามไปว่าแฟนเก่านี่เสียหรือยังหรือยังไม่เสีย
น้องเขาว่ายังไม่เสียครับ แล้วก็ถามว่าจะส่ง แบบไหนยังไง

แล้วเขาก็สั่งมาเป็นแบบพวงหลีดใช่ไหมรูปเขารูปแฟนใช่ไหม ใช่ครับรูปแฟนเก่า
ก็ตกใจอยู่ ตกใจอยู่ครับ
ตั้งแต่เปิดร้านมานี่กี่ปีแล้วเราเคยเจอไหม เปิดมาสองปีไม่เคยเจออะไรอย่างนี้
แล้วเราก็ถามว่าลูกค้าสั่งมาแบบนี้แล้ว
ตัวเขาบอกว่าเขาเป็นร้านค้าทำงานด้านบริการ
ตัดสินใจนะฮะที่จะรับทำให้นะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
พอคุยไปคุยมาเนี่ยตัวผู้หญิงตัวคนสั่งเนี่ย

ทีนี้ก็เลยต้องจัดทำแต่ถามว่าไปส่งเองไหม
ไม่ก็คงส่งเคอรี่ให้ไปส่งที่บ้านของแฟนเก่าฝ่ายหญิงคนนี้นะครับ
เพราะว่าถ้าไปส่งเองไม่แน่เดี๋ยวฝ่ายที่เป็นคนที่รับของเนี่ย